ดูการเมืองกันหน่อยนะคะต้องบอกว่ามันยังไม่จบอะค่ะ
เรื่องของเก้าอี้ต่างนานาที่ดูเหมือนตอนแรกเหมือนจะลงล็อกแล้วนะคะ
แต่ยังไม่จบเลยเพราะว่านายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยเขาออกมายื่นเส้นตาย
บอกว่าถ้ากระทรวงทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ได้กลับคืนมาที่พรรคพลังประชารัฐ
เขาจะขอถอนตัวออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระเลยเพราะไม่เห็นเหตุผลว่าเขาจะมาร่วมกับพรรคพลังประชารัฐทำไม
คืออยากจะ มีส่วนร่วมในการเข้าไปผลักดันเรื่องผืน ป่าตามเจตนารมณ์เขา ค่ะ อืม
ใช่ก็ถ้าพลังประชารัฐไม่ได้แล้วเขาจะมาอยู่ร่วมกับพลังประชารัฐเพื่ออะไร
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะนายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยเขาก็เปิดใจเลย
บอกว่าก็ทบทวนการร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐอยู่เลย
ตั้งใจว่าอาจจะออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระด้วยซ้ำ
ซึ่งเขาได้เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะคะว่า
มีโทรศัพท์จากคนในพักพลังประชารัฐติดต่อมาไม่ขาดสายเลย
ข้อเสนอให้เขาสารพัดแต่เขาก็ย้ำไปแล้วว่า
ถ้าให้ไปทำงานในฐานะพักร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ขอรับตำแหน่งอะไร
และพร้อมที่จะออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ยืนยันว่าไม่ได้เรียกร้องว่าอยากจะเป็นรัฐมนตรีหรือได้เก้าอี้อะไร
แต่อยากมีส่วนในการทำงานกระทรวงทรัพยากร

แก้ไขปัญหาส่วนรวมให้ชาติบ้านเมืองเท่านั้นแหละ
คือเขาเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมป่าไม้มาก่อน
แล้วในช่วงเวลาที่มันเกิดเรื่องของบุกรุกป่าก็ดี

เขาเป็นคนแรกที่จะออกมาให้ข้อมูล
ออกมาคอยเตือนออกมาคอยผลักดัน

ซึ่งเขาก็มองว่านี่เป็นโอกาสที่เขาจะสามารถผลักดันเรื่องป่า
แก้ปัญหาส่วนรวมให้ชาติบ้านเมืองได้
เขาบอกขอให้เวลาพักพลังประชารัฐ
จนถึงวันทุนกล้าทุนกระหม่อมถวาย

ปฏิเสธด้วยนะว่าไม่ได้รวมเสียงกับพรรคพลังท้องถิ่นไทย
เป็นห้าเสียงเพื่อไปต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
ก็เชื่อว่าถ้าเสียงฝั่งรัฐบาลหายไปสองเสียงเนี่ย

ทีนี้มาดูท่าทีของพรรคพลังประชารัฐกันบ้าง

เมื่อมีการยื่นข้อเสนอมาแบบนี้

ก็คือได้รับทราบข้อเรียกร้องของนายดำรงพิเดชแล้วแหละ
แต่ว่าก็ยืนยันนะว่าโคต้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยังคงเป็นของพรรคชาติไทยพัฒนา
และก่อนหน้านี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้นายดำรง
เข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี
แต่ว่านายดำรงเห็นว่านโยบายของพรรครักผืนป่า
ไม่ตรงกับพรรคชาติไทยพัฒนา
จึงได้ปฏิเสธตำแหน่งดังกล่าวไปนะคะ
โดยพรรคพลังประชารัฐก็เตรียมที่จะส่งแกนนำเข้าไปหารือ
กับนายดำรงพิเดชในสัปดาห์หน้าค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าสองเสียงของพรรครักผืนป่า
จะยังคงอยู่ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนด้วยเหมือนกัน
ส่วนกระแสข่าวนะคะพรรคพลังท้องถิ่นไทย
ที่มีสสอยู่ในมือถึงสามเสียง
แต่กลับไม่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็มีข่าวว่าจะไปจับมือเป็นฝ่ายค้านอิสระกับนายดำรงเนี่ย
เรื่องนี้นายชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าว
แล้วก็ยืนยันว่าพักไม่ได้มีเรื่องต่อรองขอตำแหน่งรัฐมนตรี
ส่วนตัวเคยย้ำมาตลอดว่าอยากให้ประเทศเดินหน้า
วันนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องตำแหน่งอะไร
ซึ่งนายชัชวานก็เตรียมที่จะแถลงข่าวเหมือนกันนะ
จะยืนยันความชัดเจนในการร่วมรัฐบาลของพรรคพลังท้องถิ่นไทย

ทีนี้นายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ

ที่จะพิจารณาเพียงผู้เดียวเท่านั้น

เคารพการตัดสินใจของนายกสิ
โดยส่วนตัวเชื่อนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จะพิจารณาทุกตำแหน่งตามความเหมาะสม
ไม่ว่าใครที่จะได้เข้าไปดำรงตำแหน่งไหนในกระทรวงก็ตาม
ก็เลยอยากที่จะให้ทุกฝ่ายนั้นยึดผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็ประเทศชาติเป็นหลักค่ะ
นอกจากนี้มีรายงานด้วยนะคะว่ากลุ่มสสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐไม่พอใจที่พรรคไม่จัดสรรตำแหน่งใดๆให้กับกลุ่มเลยทั้งๆที่ได้สสตั้ง สิบสาม คนทำให้กลุ่มสสใต้เริ่มจะทวง
ความเป็นธรรมแล้วเหมือนกันค่ะ โดยรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีในโควต้าภาคใต้เนี่ยมีพันเอกสุชาติจันทรโชติกุล
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหัวหน้าทีมเลือกตั้งภาคใต้ของพรรค
วันพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางกลุ่มจะเปิดที่ทำงานกลุ่มด้ามขวานไทยที่แยกถนนพิชัย
เพื่อเป็นสถานที่ทำงานของทางกลุ่มและจะประชุมกำหนดท่าทีการทำงานกับพรรคด้วยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดงานมาคงจะมีความชัดเจนคงจะมีการออกมาแถลงถึง ท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆ อืม
ว่าจะเดินหน้าอย่างไรกันต่อไปคุณผู้ชม